เรื่องนี้โอ้ยบาปไม่บาปไม่รู้ปกติโจรเข้าไปงัดตรง
งัดตู้ไปขโมยของในวัดมันก็แย่แล้วนะ ตู้บริจาค
เออใช่นี่เนรค่ะยืนอยู่อยู่ดีดี
มาฟาบเอาอะไรของเนรไปไปดูหน่อยลองดู
มาแล้วมาแล้วกลุ่มคนก่อเหตุ
มากันเลยสามคนจ้า มาทำอะไร
เดี๋ยวจะรอดูนะมันจะมีจังหวะเหมือนมีเนนอยู่
เขาบอกว่าสามคนนี้ขี่รถมาแบบนี้ค่ะ
มาในวัดแสนสุขที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ภาพที่เห็นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
มากันสามคนเป็นกลุ่มชายหญิงอย่างที่บอก
มาถึงแล้วทำอะไรวิ่งราวมือถือของเนรไปเลยจ้า
โอ้โหเนรถกจีวอนวิ่งตามไม่ทัน
ไม่ทานจะทานยังไงเนี่ยเอาไปแล้วไปเลย
ทีนี้หลังเกิดเหตุอันนี้เหตุเกิดวันพุธใช่ไหม

สิบสี่ธันวาคมมีคนไปติดต่อแอดมินน่ะ
แอดมินเพจวารินชำราบบ้านเฮาเฉยเลย
เขาไปติดต่อว่าอะไรรู้ป่ะ คือไปติดต่อบอก ขออยากคืนโทรศัพท์เณร สำนึกผิดทำไปด้วยความคิดชั่ววูบ แล้วใส่ถุงมา อะไร อา ฮะ อืม กลัวบาปขึ้น มา อืม
แบบนั้นเมื่อตะกี้นี้ทีมงานกลับไปมีจดหมายทิ้งไว้ด้วยจ้า เออเอาจดหมายเนี่ยอะมีเนี่ย วางไว้หน้าวัดงี้เหรอ
เอาโทรศัพท์ใส่ถุงพลาสติกจดหมายอยู่
เขียนว่าอะไรไหม หนูขอโทษที่ทำแบบนี้ หนูคิดน้อยไป งานก็ไม่มีทำเงิน

ลบโพสต์ได้ไหมคะหนูขอสัญญาว่าจะไม่พากันทำแบบนี้อีกจะหา
จะหางานทำเลี้ยงลูกหนูขอโทษจริงที่คิดสั้น
เขียนด้วยปากกาสีแดงไว้แบบนั้นตัวเบอร์เริ่มเทิม
ทีนี้แน่นอนแหละพอได้มือถือคืน
ทีมข่าวนะคะก็บอกว่าเนี่ยทางคนที่เจ้าหน้าที่เขามาใช่ไหม
เขาก็เอามือถือของกลางเนี่ยทางแอดมินเพจกลุ่มเนี้ย
เขาก็ไปมอบให้กับตำรวจภูทรวารินชำราบ
ตำรวจติดต่อเนรมาเลยเนรมารับโทรศัพท์คืนนะ
ตอนบ่ายเนรก็มาเอาโทรศัพท์คืนไปแล้ว
เนรบอกเลยบอกไม่เอานะคุณตำรวจ
ผมไม่อยากเอาเรื่องกับคนก่อเหตุแต่อยากบอกเขาว่าอย่าทำอีก
ผมก็ดีใจที่ผมได้โทรศัพท์คืน
เพราะผมต้องใช้โทรศัพท์เครื่องนี้
เอาไว้เรียนพระปริยัติธรรม

ตำรวจบอกคนร้ายเอาโทรศัพท์มาคืนแล้ว
แต่ต้องตามจับตัวเพราะเป็นคดีอาญายอมความไม่ได้
เมื่อเรื่องถึงชั้นศาลอาจจะได้รับความเมตตาลดหย่อนโทษได้

แต่ถือว่าสำนึกผิดคืนทรัพย์ให้กับเจ้าทรัพย์ก็แล้วกัน